จนถึงอัปเดตตอนนี้ก็มีการแข่งขันกันอยู่ด้วยนะครับจากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
คุณผู้ชมครับกัวลาลัมเปอร์คือนครหลวงที่ไม่มีวันหลับไหลนะครับ
จะทำให้นครหลวงแห่งนี้เปี่ยมไปด้วยสีสันมากยิ่งขึ้นครับ
ในส่วนของผลงานนักกีฬาไทยนะครับถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนที่พิธีเปิดจะเริ่มขึ้น
ทั้งทีมฟุตซอลชายและฟุตซอลหญิงเก็บชัยชนะเหนือเวียดนามได้ครับ
จากนั้นนาทีที่ สิบแปด มูฮัมหมัดอุสมานมูซามายิงประตูที่สองให้ไทย
ก่อนที่ไทยจะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครับ

เวียดนามทำประตูไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อ

ให้ไทยเอาชนะเวียดนามไปสี่ประตูต่อหนึ่ง
เก็บชัยชนะในเกมแรกได้สำเร็จครับ
หลังเกมโฮเซมาเรียปูปิสกุนซือของทีมชาติไทย

และผู้เล่นในอาเซียนก็มีการพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าจะชนะคู่ปรับสำคัญอย่างเวียดนามไปแล้ว

ฟุตซอลชายนัดต่อไปจะเจอกับอินโดนีเซีย
วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเวลา สิบสี่ นาฬิกาครับ
ขณะที่ฟุตซอลหญิงนัดแรกก็ลงสนามเจอกับเวียดนามเหมือนกันนะครับ
เกมครึ่งแรกทั้งสองทีมยังไม่สามารถทำประตูได้

ทำให้จบครึ่งแรกยังเสมอกันศูนย์ต่อ
กลับมาครึ่งหลังทีมไทยจบสกอร์ดีกว่า

เป็นศาสิชาโพธิวงศ์ที่มายิงให้ไทยนำห่างเป็นสองต่อ

จิรประภานิ่มรัตนสิงห์มายิงให้ไทยนำห่างเป็นสามประตูต่อศูนย์
แม้ว่าท้ายเกมเวียดนามจะไล่มาหนึ่งประตูต่อสามจากเหงียนทีเวย
แต่ก็ไล่ไม่ทันครับทำให้เวียดนามแพ้ไทยไปหนึ่งต่อสาม
ประเดิมสามคะแนนแรกได้สำเร็จ
ซึ่งโค้ชอุดมทวีสุกก็บอกหลังเกมว่า
พอใจผลงานของลูกทีมหลังเอาชนะคู่แข่งสำคัญได้
แต่ก็ยังเหลืออีกสามเกมที่ต้องแข่งขันครับ
ไปกันที่เซปักตะกร่อกันบ้างนะครับแข่งขันกันในประเภททีมชุดชายครับ
ทีมไทยลงสนามถึงสองเกมครับ
โดยทีมไทยเอาชนะอินโดนีเซียในเกมแรกไปได้ สามต่อศูนย์ ทีมครับ
และทีมไทยก็ไม่พลาดเอาชนะไป สามต่อศูนย์ ทีมเช่นเดียวกัน

จะชิงชนะเลิศกับมาเลเซียเจ้าภาพ

ห่างจากเมืองกุลาลัมเปอร์ราว สี่สิบสอง กิโลเมตร

สองพี่น้องที่เป็นขวัญใจชาวไทยอย่างสายลับ

และนักกีฬาไทยทุกคนด้วยครับ
ค่ะก็ฝากแฟนๆชาวไทยนะคะ
ส่งกำลังใจมาเชียร์นักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยด้วยนะคะ จริงๆปีนี้เรามีศิลปะบังคับม้ามาราธอนแล้วก็กระโดดข้ามเครื่องกีดขวางนะคะ
เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมขี่ม้าไทยเยอะๆค่ะ
แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทัพนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนด้วยค่ะเพราะเราสู้เต็มที่ค่ะ
กำลังใจสำคัญเสมอค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
กีฬาฟุตซอลและฟุตบอลครับถือเป็นกีฬาชนิดแรกๆนะครับ
ทางเจ้าภาพจัดโปรแกรมให้แข่งขันกันก่อนซึ่งในช่วงแรกก็เกิดปัญหาขึ้นครับ
เมื่อชาติสมาชิกที่เข้าร่วมการแข่งขันต่างก็เจอกับปัญหาต่างนานาครับ
ทีมข่าวจึงได้รวบรวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทั้งจากบนโลกโซเชียลแล้วก็ทั้งสิ่งที่ได้พบจากการพูดคุยครับ
นำมาประมวลให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน ห้า เหตุการณ์ครับ
เหตุการณ์แรกครับเป็นทีมชาติพม่าที่พบเจอมานะครับและถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยสำหรับเจ้าภาพมาเลเซียครับ
ในเกมฟุตบอลหญิงที่ทีมชาติพม่าถล่มมาเลเซียเจ้าภาพไป ห้า ประตูต่อศูนย์
แต่ว่าหลังจบเกมในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นนะครับ
รถบัสของทีมพม่ากลับไม่มารับที่สนามครับทำให้ทีมต้องรอเป็นเวลานาน
และต้องรอจนถึงเวลาเกือบ ยี่สิบสี่ นาฬิกาครับจึงจะสามารถออกจากสนามแข่งขันได้
ภายหลังนะครับก็ได้มีการตรวจสอบพบว่าคนขับรถไม่ชำนาญเส้นทาง
และต้องเจอด่านตรวจเป็นเวลาถึง สิบห้า นาที เรื่องนี้สมาคมฟุตบอลเมียนมาก็ไม่พอใจครับ
และออกแถลงการก่อนที่สุดท้ายทางมาสอกก็จะแถลงการขอโทษเช่นเดียวกันนะครับ
ไปกันที่ทีมชาติเวียดนามครับก็เจอกับปัญหาเช่นเดียวกันครับ
ตั้งแต่วันแรกที่พวกเขาเดินทางมาถึงสำหรับทีมฟุตบอลชายก็เจอปัญหาสนามซ้อมซ้ำซ้อนและไม่มีสนามซ้อม
และล่าสุดก็ยังมีนักฟุตบอลหญิงครับที่เดินทางไปสนามซ้อมไม่ทันอย่างดังตรีฮิวตรัน
เดินทางไปสมทบกับเพื่อนทีหลังนะครับทางโรงแรมได้จัดรถให้เดินทางไปครับ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่กลับขับรถพาวนอยู่แถวหน้าโรงแรมเป็นเวลากว่า สิบห้า นาทีครับ
สร้างความงงงวยให้กับนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว
เจ้าภาพมาเลเซียได้อ้างว่าตั๋วของแฟนพม่าจำหน่ายหมดแล้วทำให้มีแฟนจำนวนมากมากองอยู่ที่บริเวณหน้าสนามและต้องชมเกมจากอีกมุมหนึ่งของสนามนะครับ
ท่ามกลางคำถามที่ว่าทำไมไม่ให้พวกเขาเข้าสนามทั้งๆที่เมื่อมองจากภาพแล้วจะเห็นว่ามีที่ว่างอยู่พอสมควรครับ
เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นอีกหนึ่งประเด็นในโซเชียลนะครับ
ส่วนชาติเจ้าภาพมาเลเซียเองก็มีเสียงวิภาควิจารณ์พอสมควรในเกมที่มาเลเซียเจอกับสิงคโปร์
เมื่อมีคลิปที่แฟนมาเลเซียร้องเพลงด่าสิงคโปร์ว่าอันจิ้ง
แปลเป็นไทยก็คือสุนัขข้างถนนครับ
แม้ว่าจะเป็นวัฒนธรรมการเชียร์ของกองเชียร์มาเลเซีย แต่ว่าพอคลิปเผยแพร่ออกไปก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะเจ้าภาพ ว่าเป็นการไม่ให้เกียรติคู่แข่งครับ
และสุดท้ายนี่เลยครับก็คือทีมฟุตซอลไทยนั่นเองที่โดนเล่ของเจ้าภาพทั้งการจัดโรงแรมกระจายชั้น
ต้องนั่งแท็กซี่ไปสนามซ้อมเองไม่มีรถจัดไว้ให้
ต้องเสียค่าไฟในการฝึกซ้อมด้วยนะครับ
และล่าสุดก่อนแข่งกับเวียดนามพวกเขาก็ต้องเจอปัญหาอีกครั้งครับ
เมื่อเครื่องปรับอากาศไม่ทำงานแต่ว่าห้องของคู่แข่งกลับทำงานปกติ
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะพยายามมาช่วยในภายหลังก็ตามครับ
อย่างไรก็ตามโค้ชอุดมทวีสุกเองก็เปิดเผยนะครับว่าไม่ได้ติดใจกับเรื่องนี้ครับ
แต่ว่าก็อยากจะให้ทางเจ้าภาพนั้นมีความเป็นมืออาชีพมากกว่านี้
ถ้าเรามองว่ามันก็ทำให้เราเนี่ยอึดอัดนะครับในความคิด
เวลาเราเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนตัวนะครับก็ร้อนเช็ดเหงื่อไปนะเอาน้ำลูบหน้าไป นะพัด
ก็เอาน้ำเอาน้ำแข็งมาใส่มาอะไรมาบอก you go แล้ว you go แล้วก็คือให้เขาออกไป

ส่วนพิธีเปิดที่จะมีขึ้นนะครับเจ้าภาพมาเลเซียนั้นยังคงปิดเป็นความลับครับ
ใจนำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านอย่างแน่นอนครับ

รายงานจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียครับ